ต่อกันที่เรื่องของอัตลักษณ์ของความเป็นไทย
เป็นเรื่องของผ้าย้อมครามในจังหวัดสกลนคร

ใช่ค่ะกำลังจะถูกผลักดันนะคะเข้าสู่เวทีสากลนะคะ
และที่จังหวัดสกลนครค่ะเขาได้เขาได้มีการแสดงแฟชั่นโชว์ผ้าย้อมครามด้วย
ที่ถนนภาครามจังหวัดสกลนครไปดูภาพกันค่ะ
ที่ถนนผ้าครามบริเวณหน้าวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
นายอดีศักดิ์เทพอาจผู้ว่าราชการจังหวัด
ได้เปิดกิจกรรมสร้างเครือข่ายย่านแฟชั่น
ตามโครงการพัฒนาศักยภาพอุตสาหกรรมไทยประจำปีนี้
ซึ่งจัดโดยความร่วมมือระหว่างสำนักงานพัฒนาการจัดการอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
กระทรวงอุตสาหกรรมและเครือข่ายผู้ประกอบการค้าผ้าในเครือข่ายอุตสาหกรรมแฟชั่นค่ะ
มีการแสดงแฟชั่นโชว์แบบนี้เป็นผลงานของผู้ที่เข้าร่วมโครงการปีนี้
รวม สิบหก ชุดด้วยกันโอ้สีสันสวยงามสีสันแปลกตาและลายดูแปลกๆด้วยนะคะ สวยมากนะคุณ
สร้างการรับรู้ในอัตลักษณ์ของแต่ละเครือข่าย ตลอดจนสร้างความเชื่อมโยงระหว่างผู้ประกอบการที่อยู่ต่างเครือข่าย และก็นอกเครือข่ายให้มาพูดคุยกันนะคะ
แลกเปลี่ยนข้อมูลองค์ความรู้และประสบการณ์สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ค่ะและสร้างเครือข่ายให้เป็นที่รู้จักและยอมรับในระดับสากลต่อไปนะคะ
แล้วก็พบว่ามีครามนี่มีใช้มานานแล้วนะคะกว่า แปดพัน ปี ก็ได้มีการนำมาปรับประยุกต์จนเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น แล้วก็เป็นภาพที่เห็นสวยงามในปัจจุบันนี้ค่ะครับ